ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดีเบ้นกระทืบคุณยายติ๋ม
เสียชีวิตที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้จับกุมตัวได้แล้ว

การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และช่วงทำแผนเกิดเหตุชุนละมุนขึ้น
เพราะว่า ทางด้านของ ลูกชายของยายติ๋มเนี่ย
เข้าไปกระทืบวัยรุ่นหนึ่งในกลุ่มของในเบ้นที่วันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แต่ทำไมไม่ช่วยเขาสงสัยตรงนี้ก็เลยเข้าไปรุมกระทืบนะคะ
ส่วนตำรวจตอนนี้เปลี่ยนข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการ
สพเมืองขอนแก่นพร้อมพนักงานสอบสวน

ควบคุมตัวนายธนพลงาดีค่ะอายุสิบแปดปีหรือว่าเบนซ์นะคะคนนี้นะคะ
เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายยายติ๋มค่ะ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำริมถนนเทพารักษ์
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
วันนี้คือการนำตัวไปทำแผนนะคะที่ชุมชนเทพรักษ์
แน่นอนค่ะประชาชนแถวนั้นให้ความสนใจ

การทำแผนเริ่มจากจุดที่ในเบ้นตบยายติ๋มก่อน
ตบเยติ๋มก็คือเป็นช่วงที่ปรากฏอยู่ในคลิป

ที่คุณผู้ชมเคยเห็นตามข่าวต่างนะคะ
และจุดที่เอาร่างของยายติ๋มไปทิ้ง

ไปชี้จุดที่ให้การว่าผลักยายติ๋ม

ศีรษะไปกระแทกเหลี่ยมปูน

เบ้นได้แสดงท่าทีที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้น

ยายติ๋มสลบอยู่ที่พื้นหน้าบ้านเลย
พอเสร็จจากการทำแผนที่หน้าบ้าน

เป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่กระทืบยายติ๋มแล้ว

ไปดื่มสุราที่ร้านของยายติ๋ม
ห่างจากบ้านของเบ้นยี่สิบเมตร
ซึ่งนอกจากซื้อสุราดื่มกินกับเพื่อน

นายเบ้นยังได้ทวงเงินจากยายติ๋มอีกด้วยนะคะ
ตำรวจใช้เวลาทำแผน
คือไม่นานแต่ว่ามันมีช่วงของชุนละมุน

แต่ว่าในสามสิบนาทีมันมีช่วงชุลมูลเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ก็คือลูกชายของยายติ๋มที่มายืนดูการทำแผนด้วย

ไปทำร้ายเพื่อนของนายเบ้น
ที่ก็มายืนดูการทำแผนเหมือนกันนะคะ
ในขณะที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ

เพื่อนของในเบ้นพอถูกลูกชายของยายติ๋มกระทืบ

ตะโกนมาบอกว่าลูกเป็นคนดี

ทุกคนปรับปรำลูกชายตัวเอง

ออกจากจุดทำแผนทันทีค่ะ
ส่วนคำรับสารภาพของในเบ้น

ผลักยายติ๋มล้มล้มลงกับพื้นที่หน้าบ้านของตัวเอง

จากนั้นเพื่อนรุ่นพี่พากันหามยายติ๋ม

หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้นะคะ

ก็เป็นหลายๆคดีที่เป็นคดีดังตอนนี้